ส่วนพนักงานบริษัทที่พิศนุโลกเธอบอกว่า

อยากเปิดร้านอาหารเพราะว่าเป็นคนชอบทำอาหาร

ออกมาทำก๋วยเตี๋ยวขาย

ยุงน่าจะเยอะแหละนะคะอ้าวร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านเตี๋ยวแรดเอา
บอกหน่อยคนบางคนเห็นแล้วอยากกินอยากกิน แล้วมันคือก๋วยเตี๋ยว
อะไรคะ หน้าธนาคารเดี๋ยวบอกสถานที่ก่อนหน้าธนาคารอาคารสงเคราะห์ถนนพิชัยสงคราม
ก๋วยเตี๋ยวมีหลายเมนูค่ะเอาฟังชื่อก่อนนะแรดน้ำตกแรดสะดุ้งแรดลอยซุปเปอร์แรด
โอ้โหแต่คำว่าแรดเนี่ยหมายถึงคำว่าแซ่บนะรสชาติซีซาส
แทนที่จะใช้คำว่าแซ่บพูดใช้เกลือและใช้คำว่าแร็ดไปเลยดีกว่าเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าเมนูเด็ดเมนูเด็ดคือซุปเปอร์ตีนบอกว่าไม่ต้องปรุงเลยอร่อยมากนะคะ
เจ้าของชื่อว่านางสาวยานิกาศรีรอดค่ะเธอบอกว่านี่คือการทำตามความฝันของตัวเองที่อยากเปิดร้านอาหาร
และเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวมากรวมถึงเป็นคนชอบทานกับข้าวด้วย
ส่วนชื่อร้านแร็ดเนี่ยมาจากไหนเธอบอกว่าวันหนึ่งเดินไปซื้อของและเจอหัวแรดอยู่ที่หน้าร้าน
แค่นั้นแหละแล้วบอกว่าเอ๊ะเหมือนฉันดีนะ จริงๆเขาบอกแบบนี้ เหมือนฉันดีนะ
เอาเหรอ เออเธอก็เลยงั้นเอาชื่อร้านแบบนี้เลยเตี๋ยวแรดอ้าว
เปิดห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มค่ะ อ้าวก๋วยเตี๋ยวจะแรดขนาดไหนก็ลองไปชิมกันได้นะคะ
ชื่อซุปเปอร์แรดฟังแล้วดูน่าชิมมากจริง